ว่าอยากแซ่บเหรอต้องทุบ เออต้องทุบแบบนี้

คุณนี่คือหลายคนงงนี่คืออะไรนี่คือมะม่วงหิมพานแบบโบราณ
จะกินทั้งทีมากินง่ายไม่ได้
จะมากินง่ายเหมือนกันไม่ได้นะน้องนะ

ใช่กินทั้งทีต้องทุบแบบนี้คล้ายกระจับ
คุณเคยทานกระจับไหมที่เป็นเขาควายอะ
คล้ายเหมือนกันเนาะคือเม็ดมะม่วงหิมพานที่เนี่ยค่ะ
อยู่ที่บ้านโบบอกบ่อโบกปูน บ้านบ่อโบกปูนอยู่ที่ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
ที่นี่เป็นหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดที่มีการปลูกมะม่วงหิมพานเยอะมากที่สุดด้วยนะคะ
ชาวบ้านหลายครัวเรือนเนี่ยเขาก็จะนำเม็ดมะม่วงหิมพานที่ปลูกในครัวเรือนนี่แหละ
เอามาแปรรูปใช่ไหมส่วนใหญ่เราก็จะเคยเห็นเนาะ
เอามาแปรรูปเอามาอบบ้างเอามาคั่วบ้างอะไรต่างแบบนี้ค่ะ
คั่วแบบโบราณดั้งเดิมอะนะคะแต่อันนี้คือคั่วแบบดั้งเดิมจริงคือคั่วทั้งเปลือก
คั่วทั้งเปลือกให้มันดำ เออแล้วค่อยจะกินค่อยทุบทุบแล้วค่อยกินเข้าไปอะคุณผู้ชม
นางสาวสมฤดีจำปาทองนะคะเขาเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่เขาปลูกเม็ดมะม่วงหิมพานขายนี่แหละ
คุณพี่ก็เล่าให้ฟังว่าในช่วงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาจนถึงกรกฎาคมเนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาจะทยอยเก็บค่ะทยอยเก็บเม็ดมะม่วงมาแล้วก็จากนั้นก็ไปตากก่อน
ตากให้ให้แห้งนิดหนึ่งประมาณสองวันแล้วก็มาคั่วด้วยวิธีโบราณ
สังเกตจากเปลือกค่ะถ้าสุกเปลือกจะดำแบบนี้คุณผู้ชม
มันจะเริ่มดำแบบนี้เลยจากนั้นเขามาวางขายให้ลูกค้าแบบยังไม่ต้องกระเทาะเปลือกอะ
ก็คือคั่วทั้งเปลือกขายทั้งเปลือกแบบนี้ค่ะ
คือเขาบอกว่าอย่างนี้ เวลาคุณซื้อไปทานแบบที่คั่วทั้งเปลือกอย่างนี้
คุณจะได้รสและกลิ่นสัมผัสที่ยังมีความสดใหม่อยู่ตลอด
โดยเฉพาะกลิ่นหอมเขาบอกว่ามันจะหอมคล้ายกับเม็ดอัลมอนด์เลยนะ
คือมันจะหอมแหละแต่มันจะมีความขมนิดขมนิดขมไหม้ของมันนิด
กลิ่นแบบคั่วอยู่นิดนึงอะค่ะหอมขึ้นจมูกแบบนี้นะ
กระเทาะมันจะอย่างนี้ มาดูราคาขายกันดีกว่าเขาขายกิโลกรัมละหกสิบบาทนะคะ
หรือแบบถุงมีน้ำหนักสี่ขีดก็ถุงละสามสิบห้าบาท
เอาเป็นว่าใครไม่เคยลองแล้วอยากจะลองแบบมะม่วงหิมพานแบบกระท้อเม็ดอะนะ
แบบว่าทุบเองทานเองอะไรอย่างนี้ติดต่อไปได้หมายเลขโทรศัพท์นี้เลย
เอาเนี่ยคืออย่างที่เราทานกันอยู่มันเหมือนกับว่าเอาไปสีมาด้วยนะ
เพื่อให้มันแบบขัดออกมาจริงขัด ให้เปลือกเปลือกมันออกไปอะ
ใช่ไหมแต่ถ้าเคาะออกมาเนี่ยมันจะเหลือเปลือกนิดนึง
บางทีก็ทุบไปทุบมาแบนแต๊ดไปเลยนะ แรงไปหน่อย กว่าจะได้ ทาน โอ้ย ไม่ต้องกินแล้วงั้นนะ